ได้เหมือนเดิมชุดเดียวค่ะ ใช่ยังก็เนี่ยแหละจะไป อัมสเตอร์ดัมวันที่ยี่สิบสี่นี้ไปดูอีกชุดหนึ่งค่ะ ใช่
แล้วก็ก็คุยอยู่กับ ดีไซเนอร์ไทยอีกชุดหนึ่งแต่ว่ายังไม่ได้เพราะว่ายังแบบยังไม่ได้สเก็ตอะไรที่แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

เพื่อนในวงการนะคะ เพื่อนที่โรงเรียนตั้งแต่สมัย high school แล้วก็มีเพื่อนที่มหาลัย เอ แบค ก็ก็มีเพื่อนอยู่สามกลุ่มที่ที่เราสนิทด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อนในวงการก็มีเอ่อมะปาง มีคิมเบอร์รี่ มียาย่า มีมิ้นท์เอ่อมีพี่แพง พี่พึ่ง ก็เนี่ยค่ะ คนในวงการที่เราแบบสนิทสนิทด้วย ใช่ ที่จริงจะมีพี่พลอยชิดจันทร์ด้วย

จะมี เพื่อนเจ้าสาวกับ เยอะแค่ไหนคะ

เรียกว่าเป็นงานที่เพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาว เพื่อนเจ้าบ่าวกับเพื่อนเจ้าสาวก็ยี่สิบแปดคนแล้วอะโหดมาก ค่ะ ก็ถ่ายหนังด้วยมีเวลาทำงานหรืออะไรงี้ไหมคะ โอ้
ทีได้ไหม อ๋อหนัง
เอ่อเดี๋ยวมีไปอัมสเตอร์ดัมผมไปทำงานด้วยครับ
วันพฤหัสนี้ก็แน่นมากครับก็ยังไม่รู้เลยว่าอะไรยังไง
แต่โชคดีเพราะว่าหลายสิ่งหลายอย่างมันสามารถที่จะคุยผ่านโทรศัพท์ได้
ส่งรูปผ่านโทรศัพท์ confirm ผ่านโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็ ค่อนข้างที่จะสะดวกนะสำหรับสมัย
มีอะไรที่ complete ไปแล้วบ้างคะตอนนี้ นอกจากสถานที่ มีอะไรอะ complete

มีอะไรอ่ะของชำรวยงานมั่นของทีสล่ะค่ะ
ยังไม่บอกดีกว่า แต่ว่าก็น่าเราก็เราก็อยากจะให้สิ่งที่น่าจะแบบ

ชอบอะไรอย่างเงี้ยแล้วกันก็ เป็นประโย เป็นประโยชน์
ชน์อะทั้งเป็นประโยชน์แล้วก็ชอบได้ใช้นาน

อะไรอย่าง เงี้ยค่ะ หลาย คู่มักจะมีเรื่องทะเลาะกันเวลาเตรียมงานแต่งคู่เรามีบ้างไหมคะมีอะไรไม่ตรงกัน อะไรอย่างเงี้ย มีไหมผมพยายามจะแบบอะไรก็ได้
เลยครับเพราะว่าผมผมผมรู้สึกว่าทุกวัน

เวลาถามถามอะไรอย่างเงี้ย

อุ้ยตายแล้วตามใจเราเนาะ

เหมือนเดิมตลอดจนคิดว่าเอ๊ะหรือว่าเขาปัด

เรื่องที่ห่วงอะไรเกี่ยวกับงานแต่งไหมคะ
ไม่มีนะเพราะว่าแต่ละคนก็มีหน้าที่ของตัวเองอยู่แล้วอะค่ะ
ฝ่ายทำการ์ดเขาก็เป็นผู้เชี่ยวชาญ
แล้วเขาอาจคือคือเราค่อนข้างที่จะไว้ใจทุกคนที่ทำงานสำหรับงานแต่งงานกี้นะ
เพราะว่ากี้เชื่อว่าในแต่ละอาชีพเขาเป็นคนที่เชี่ยวชาญ
เพราะฉะนั้นเอ่อไม่ว่าจะเป็นอาฝ่ายทำการ์ดเขาก็ต้องเก่งกว่าเราอยู่แล้ว
แล้วก็เป็นมืออาชีพสุดอะไรอย่างนี้ค่ะ
หรือว่าดีไซเนอร์เขาก็น่าจะรู้ว่าแบบนี้น่าจะเหมาะสำหรับเรา
เราก็ทุกอย่างเราก็ค่อนข้างที่จะแบบแชร์กันว่าอะอะไรน่าจะดีที่สุดเหมาะที่สุด
มีปรึกษาใครไหมคะคนที่เคยแบบมีประสบการณ์หรืออะไรอย่างเงี้ยมาแล้วมีได้ปรึกษา มีครับปรึกษา เยอะ มีค่ะ
เพื่อนผมเนี่ยช่วงประมาณปีสองปีหลังเนี่ย
แต่งกันเยอะมาก เมื่อวันเสาร์ ใช่ปะ
วันเสาร์ป่ะ คอนเสิร์ต เนี่ย วันเสาร์ เมื่อวานนี้ค่ะ เอ๊ะ ไม่ใช่อ่า
ใช่ ลืมไปเลยนะเนี่ย
ว่ามันวันนี้มันวันที่เท่าไหร่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนเด็กๆอาจจะแบบตื่นเต้นมากนะนับถอยหลังแบบโอ๊ยตอนนี้เหรอรู้ตัวอีกทีนึงอ้าวเออพรุ่งนี้แบบว่าวันเกิดแล้วลืม
เตรียมไปทำอะไรยังไงไหม ถ่ายละครค่ะ
ถ่ายละครค่ะ ถ่ายตั้งแต่เช้าเลยแหละเขานัดสิบโมง แล้วก็เป็นฉากใหญ่
ก็เลยน่าจะเสร็จ ดึกไม่สี่ทุ่มก็เที่ยงคืนอะไร
ถ่ายเรื่องเดียวกันค่ะ

ครับถึงสี่ทุ่มก็ไม่รู้จะไปหาเวลาอะไรไปเตรียมผมเลยบอกไว้ก่อน บอกไว้ก่อน ก็ตอน
เราสบายอะเนาะไม่จำเป็นที่จะต้องแบบว่าเครียดเพื่อให้แบบ แบบดีเสมอไปอะไร
คือบางทีมันไม่จำเป็นต้องตรงเวลาเป๊ะๆเราเข้าใจ เพราะขนาดตัว
เราเองเราก็เราก็ทำงานเยอะ
เราก็ทราบอยู่ แค่พรุ่งนี้อยู่ด้วยกันทำงานด้วยกันก็โอเคแล้ว โอเค
แล้วครับใช่ ติดไว้ก่อน สบายใจ

ปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อน คือหลังเลิกกองแล้วไปดินเนอร์กันสองคน
โหเลิกกองเที่ยงคืนเลิกเที่ยงคืนไม่ได้ดินเนอร์เลยค่ะ

หรือคืนนี้ต่อหรือยังไง โอ้ย

ขอกลับบ้านไปดูบทสำหรับพรุ่งนี้ก่อนนะคะ
ฉากใหญ่อย่างที่บอก นี่ยังไม่ได้อ่านบทเลยค่ะ
แต่พี่ปอนเขาเก็บเซอร์ไพรส์เก่งนะคะเขาอาจจะแบบมีแผนซ้อนแผนอะไรอย่างงี้หรือ เปล่า แต่ดู จากหน้าเมื่อกี้นี้แล้วมันมาจากความจริงใจ

ที่จะร่วมทำบุญด้วยกัน ก็เลยถือเป็นโอกาสดีอีกโอกาสหนึ่งที่ที่ได้แบบร่วมบุญแล้วก็ชวนกันทำบุญด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ